นี้จะไปเริ่มกันที่บรรยากาศการต้อนรับนักกีฬาไทยบางส่วนนะครับ
เสร็จสิ้นการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก ที่บราซิล
โดยเฉพาะทัพยกน้ำหนักนะครับที่ทำผลงานคว้ามาได้ สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และก็ หนึ่ง เหรียญทองแดงนะครับ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณมนุชาเจอมูลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ
ไทยต้องรอคอยเหรียญทองมายาวนานถึงแปดปีนะคะ
และในขณะนี้ทัพนักกีฬาไทยก็คว้ามาได้แล้ว สอง เหรียญทองค่ะ
หนึ่งในนั้นเรียกได้ว่าทีมไฟล์
แต่งกายก็คือเสื้อสีแดงและเสื้อสีขาวนะคะ
ข้อความฮีโร่โอลิมปิกน้องไฟล์ค่ะ

คุณแม่ยุภาชัยศรีทาคุณแม่ของน้องไฟล์ค่ะ
คำแรกที่อยากจะบอกกับฝ้ายเมื่อเจอหน้าลูกสาวเลยค่ะ ถ้าอยาก
ถ้าเจอลูกสาวขั้นแรกนะคะคือแม่ไม่ทำอะไรค่ะคืออยากกอดลูกอย่างเดียวค่ะ
หอมลูกค่ะ จะกระซิบข้างๆว่าอะไรไหมคะ เก่งมากลูก คุณแม่บอกคุณแม่พูดไม่เก่ง
แต่การกระทำชัดเจนมาก
เพราะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า
เดี๋ยวรบกวนลงมาพร้อมกันหน่อยนะคะคุณแม่ค่ะ
นอกเหนือจากเสื้อคืออะไรบ้างคะ
ก็อาหารที่น้องโทรมาหาแม่นะคะคือว่า
ถ้ามารับน้องเขาให้แม่ทำกับอาหารมาให้ด้วย

คือว่าหนูอยากทานไอ้ซุปหน่อไม้ไก่ทอดกับข้าวเหนียวค่ะ
ให้เห็นเป็นบุญตาสักเล็กน้อยได้ไหมคะคุณแม่คะ

ตีห้า ค่ะ จะรับประทานด้วยกันที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ชุดนักกีฬาค่ะ ให้น้อง ทำที่ให้กินที่พักเขา
หลังจากที่น้องไฟล์ได้ให้ของขวัญวันแม่
แล้วอยากจะบอกอะไรกับแฟนชาวไทยไหมคะ?

ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ
ที่เป็นกำลังใจให้น้องไฟล์

ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่เช่นกันนะคะ

จริงๆแล้วในวันนี้เรามีนักกีฬาที่สร้างชื่อและสร้างผลงานให้กับทีมชาติไทยมากมายนะคะ
ซึ่งในขณะนี้ก็มีทั้งทีมแนนที่สวมเสื้อสีฟ้าทีมน้องแต้ว
แล้วก็รวมถึงกำลังใจที่จะส่งมาถึงและรวมถึงที่มาที่สนามบินสุวรรณภูมินี้อย่างมากมาย
และสามารถติดตามได้ในช่วงข่าวอื่นๆในช่วงที่นักกีฬาเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวเทรัฐทีวี รายงานจากสนามบินสุวรรณภูมิ